คุณผู้ชมครับอีกไม่เกินสามปีนับจากนี้ไปครับ
คุณผู้ชมที่อยู่ย่านฝั่งธนบุรีจะสามารถเดินทางได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายหัวลำโพงบางแคบางซื่อท่าพระ
จะก่อสร้างแล้วเสร็จตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ
ซึ่งความคืบหน้าตอนนี้ก็คืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบนะครับ
ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะเลยครับ
บริเวณแยกบางพลัดและแยกไฟฉายทั้งสองจุดนี้
เป็นจุดการก่อสร้างทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
ช่วงหัวลำโพงบางแค และบางซื่อท่าพระ ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.
โดยจะก่อสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ มีกำหนดแล้วเสร็จภายใน ห้า เดือน
ส่วนการก่อสร้างงานโยธาทั้งหมดคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้
ซึ่งภาพรวมทั้งหมดมีความคืบหน้าร้อยละ เก้าสิบจุดแปดสาม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเป็นการวางระบบราง
ผู้รับจ้างก่อสร้างงานโยธา โดยจะก่อสร้างในรูปแบบที่แตกต่างจากจุดอื่น
คือปรับลดความหนาของโครงสร้างเพื่อให้มีความสูงของช่องลอดจากพื้นระดับสะพานข้ามแยก
ถึงระดับใต้ท้องโครงสร้าง โดยเปลี่ยนแปลงจากคอนกรีตเป็นโครงสร้างเหล็ก
ณตอนนี้ ไม่มีความกังวลแล้วครับเพราะรูปแบบก็คือชัดเจนแล้วก็สามารถก่อสร้างได้รวดเร็ว
แล้วก็ มี มี รูปแบบที่ นอกจากก่อสร้างได้รวดเร็วเนี่ยเราสามารถควบคุม การผลิตต่างๆเนี่ยได้จากโรงงานเป็นส่วนใหญ่
การมาที่หน้างานก็คือเพื่อมายกประกอบ งั้นงานหลักๆก็คือจะเป็นงานยกนะครับ แล้วก็ หลังจากยกก็จะเป็นการยึดชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกันประกอบที่หน้างาน
เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายหัวลำโพงบางแค มีระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตร สิบเอ็ด สถานี เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน ระยะทาง ห้า กิโลเมตร จำนวน สี่ สถานี และเป็นทางวิ่งยกระดับ ตั้งแต่สถานีท่าพระถึงสถานีหลักสอง ระยะทาง เก้า กิโลเมตร จำนวน เจ็ด สถานี
ส่วนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายบางซื่อท่าพระ มีระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร มีสถานีทั้งหมด สิบ สถานี โครงสร้างทางวิ่งยกระดับทั้งหมด
การรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแค จะเปิดให้ใช้บริการปี สองพัน
และบางซื่อท่าพระ เปิดให้ใช้บริการปี สองพัน
และคาดว่าจะรองรับการเดินทางของประชาชนได้มากกว่า สามแสน คนต่อวัน
ส่วนจุดเชื่อมต่อหนึ่งสถานี ระหว่างสถานีเตาปูนบางซื่อ
จะเปิดให้บริการเดือนสิงหาคมนี้
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน